ท่าน ประธานรัฐสภา ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ท่านสมาชิกวุฒิสภา ผู้ทรงเกียรติที่เคารพ
กับผมนายอดิศรเพียงเกต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย
ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดขอนแก่น ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
วันนี้เป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่ง ของระบบ รัฐสภาประชาธิปไตย
พรรคการเมืองต่างๆที่อยู่ในสภาแห่งนี้
ได้ผ่านการเลือกตั้ง โดยพี่น้องประชาชนเลือกตั้งมา
ด้วยความยากลำบาก มีอุปสรรคมากมาย

สิบสี่ พฤษภาคม เป็นสนามที่ประชาชนกลั่นกรองพวกเรา
ผู้สื่อข่าวกันกรองพวกเรา องค์กรอิสระกันกรองพวกเรา
แทบจะเอาตัวไม่รอดสักพักครับ ถี่ยิบ
จึงขออนุญาตแสดงความ ดีใจกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ทุกท่านทุกๆพรรค ท่านเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมดครับ
แต่เวทีหาเสียงอาจจะ มีท่านหรือผมแบ่งแยกกันบ้าง
แต่วันนี้ท่านเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทั้งนั้น ท่านจะมาทำหน้าที่ในการ
เลือกนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
ที่ผ่านมาประเทศไทยเขาใช้เฉพาะซีกของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ
เมื่อคราวหนึ่งพรรคของท่านประธาน
ชนะพรรคประชาธิปัตย์อยู่สองคะแนน ผมก็อยู่กับท่านด้วยพรรคความหวังใหม่
ต้องแสดงความเคารพกับท่านชวนหลีกภัย ที่ถอยให้พลเอกชวลิต
ยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรี โดยไม่มีสมาทางสมาชิกวุฒิสภา
เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ท่านได้ให้ความสำคัญแก่สมาชิก
วุฒิสภา ดำรงตำแหน่งเลือกนายกรัฐมนตรีได้สองครั้งสองวาระ
ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของท่าน ผมจะไม่ก้าวก่ายก้าวล่วงไปถึงดุลยพินิจ
ที่ท่านวุฒิสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีความรู้
จะชี้ผิดชี้ถูก แต่ความคิดเห็นในทางการเมืองมันแตกต่างกันได้ครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้ในซีกสภาผู้แทนราษฎร ไม่มีพรรคการเมืองใด
พรรคการเมืองหนึ่งที่ได้คะแนนเกินสองร้อยห้าสิบเสียง ไม่ได้เกินครึ่งนะครับ
เกินครึ่งต้องสองร้อยห้าสิบเสียงขึ้นไป แต่บรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายทั้งปวงนั้น
มีพรรคก้าวไกล ได้คะแนนมากกว่าเพื่อน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ที่นั่ง
ตามติดมาโดยพรรคการเมืองที่ผมสังกัดคือพรรคเพื่อไทย
ได้ร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นไข่เป็ดกับไข่ไก่เบอร์ศูนย์
มาด้วยกัน ท่านประธานครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้ในการจัดตั้งรัฐบาล
ถ้าในอดีตง่ายนะครับ เพราะว่าอันดับที่หนึ่งมันห่างกับอันดับที่สองมาก
สองเป็นฝ่ายค้าน แต่คราวนี้ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ร้อยสี่สิบเอ็ด
เป็นไข่เป็ดไข่ไก่ เปรียบเสมือนเป็นข้าวต้มมัด
กับประชาชน ให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยเป็นข้าวต้มมัด
ประชาชนเป็นตอกครับ จะมัด ทั้งเพื่อไทยก้าวไกลไปอยู่ด้วยกัน
ห้ามหนีจากกัน จึงมีการเจรจา จัดตั้งรัฐบาล
ผสมขึ้นมาแปดพรรคการเมือง พรรคเพื่อไทย

เราสมัครใจภูมิใจจะสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ขึ้นเป็นผู้นำในฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ต้น
ให้สิทธิ์ท่านในการไปคิดที่จะรวบรวมเสียงต่างๆ
จนเป็นคะแนนสามร้อยสิบสองคะแนน
ณวันนี้ พรรคเพื่อไทยยังยืนยัน
เมื่อวานนี้เราประชุมพรรคกัน สสเอกฉันท์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยกมือสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ภายใต้การเข้าประชุมของ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพวกเราด้วย
คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร
ท่านประธานครับ วันนี้จะคิดยังไงก็ช่าง
ท่านจะคิดตรงกันหรือเปล่าไม่ทราบ
แต่ผู้พิพากษาที่แท้จริงได้ตัดสินความไปแล้ว
ไม่มีศาลอื่นใดครับ ที่จะมาตัดสินความเรื่องประชาธิปไตยเนี่ย
พฤษภาประชาชนพิพากษาโดยเด็ดขาด
ไม่มีอุทธรณ์ฎีกา ให้พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลเนี่ย
และพรรคการเมืองร่วมทั้งหมดโดยเฉพาะพรรคก้าวไกล หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
ต้องไปทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณทางฝ่ายที่เป็นรัฐบาลในปัจจุบันรักษาการ
ที่ไม่เสนอ เสียงส่วนน้อยมาแข่งขันกัน
ถ้าเราเคารพเจตนารมณ์ตรงนี้ ประชาธิปไตยเป็นเรื่องง่ายครับ

แต่ไม่ใช่เลือกตั้งที่เขาเรียกว่า
ขออนุญาตนะครับลากตั้งนี่ยังไม่จบ
จึงเป็นปัญหาที่จะต้องมีคนดึงขาคนที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่ง
ผมอยากให้พี่น้องประชาชนชาวไทย
ซึ่งฟังอยู่ใจจดใจจ่อนะข้างนอกนะครับ
เมื่อเช้ารถติดออกบ้านหกโมงมาถึงนี่สามโมงเช้าครับ

แต่เจ้าของอำนาจอธิปไตยแท้จริงเขารออยู่ที่บ้าน
เขาชุมนุมอยู่ตรงนั้นตรงนี้ครับก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของอำนาจที่แท้จริง
พี่น้องประชาชนอยากเห็นรัฐบาลครับ
อยากมีนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาเก้าปีผมจะไม่วิจารณ์

อยากเห็นคนที่ได้หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี
ส่วนหนึ่งสี่หนึ่งก็เป็นข้าวต้มมัดมัดด้วยตอกที่ผมกราบเรียนไปด้วยกัน
อาจจะมีคนคลางแคงสงสัยว่าเอ๊ะเพื่อไทยจริงใจหรือเปล่า
ผมตอบให้พี่น้องประชาชนว่าเพื่อไทยจริงใจ
รู้กติกาเพราะเราตั้งมาแล้ว ยี่สิบสอง ปี

เราเคยได้คะแนนเด็ดขาด

แต่เที่ยวนี้ ก้าวไกล
เขาเป็นส้มตำที่เผ็ดจี๊ดจ๊าดกว่าเรา

ผมกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผมศรัทธาเขา
อย่างน้อยเป็นรุ่นน้องธรรมศาสตร์ผมพูดภาษาอังกฤษดีกว่าผมเยอะ

พิธาก็ไปทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีไปที่ฝรั่งเศส
ไปจับมือกับประธานาธิบดีมาครง
ไปสีเจิ้นผิงไปเจอผู้เฒ่าไบเดน

รับรองไม่เดินหลงธงชาติแน่นอน
ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ

คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร

ไม่ว่าจะเป็นซีกวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร
ปัญหาบ้านเมืองยาเสพติด
ปัญหา สินค้าเกษตรตกต่ำ
ปัญหาไฟฟ้าเรื่องแก๊สปัญหาต่างประเทศ
ปัญหาสังคมต่างๆ
ต้องการได้รัฐบาลด่วนที่สุด
เมื่อวานเราตั้งยติเรื่องสะพาน
พังภาพที่ลาดกระบัง

ผมฝากไปหาพี่ๆเพื่อนๆทางวุฒิสภาครับ
ผมเคารพท่าน ท่านมาตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ความศรัทธาจะเกิดขึ้นหรือไม่อยู่ที่การกระทำครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ดี สมาชิกวุฒิสภาก็ดี
พี่น้องประชาชนจะให้ความศรัทธาหรือเปล่า อยู่ที่การกระทำวันนี้ครับ
ว่าท่านจะเดินอย่างไร แต่ขอยืนยันกับท่านประธานรัฐสภาว่า
ทางพรรคเพื่อไทย ยินดีจะสนับสนุนน้องชาย คุณพิธา
ซึ่งเป็นนายกจะเรียกน้องชายก็คงไม่ได้
ขอสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบครับ
คุณวุฒิไม่ต้องพูดถึง การศึกษาไม่ต้องพูดถึง
อายุเหมาะๆอายุสี่สิบปีเนี่ยผมสี่สิบปีมาก่อน

ไปไหนไม่เหนื่อย แต่เดี๋ยวนี้มากกว่าสี่สิบปีนิดหน่อย
แต่มันสมองบางทีก้าวหน้ากว่าสี่สิบปีครับ
เรามาจับมือกันเราเป็นข้าวต้มมัด ที่ตอกประชาชนหมุน
และขอเรียกร้องไปทางสมาชิกรัฐสภา
ผมจะไม่พูดมากไปกว่านี้ครับ
เราจะไม่พูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ซึ่งจะต้องแก้ไข ไม่มีที่ไหนในโลกหรอกครับ
ที่สองสภามานั่งประชุมกันแล้วเลือกนายกรัฐมนตรีอย่างนี้
ก็ผ่านไปครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายที่ท่านจะสร้างชื่อเสียง

ผมขอฝากก่อนสั้นๆครับ

จัด ติ๊กต็อก ทุกเช้าครับ ประชาสัมพันธ์ซะเลย
ขอสัญญาจะเลือกพิธาเป็นนายก
ขอสมาชิกรัฐสภายกมือสนับสนุน
ประชาชนเขาเลือกมานั้นเป็นทุน
พิธาจะทำงานแทนคุณประเทศเอ่ย